ถ้าเกิดว่าไล่เรียงกันไปนะครับตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนเรื่อยไปเลยนะครับ
ณขณะนี้เองน่าเป็นห่วงเหมือนกันเนื่องจากว่าระดับน้ำนั้นยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง
บางพื้นที่ก็ถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดทำให้ถนนนั้นถูกตัดขาดนะครับ
การจราจรก็เป็นไปอย่างลำบากเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันครับว่า
ณขณะนี้เองเส้นทางการจราจรในพื้นที่ภาคใต้นั้นภาพรวมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
ข้อมูลจากกรมทางหลวงนะครับได้สรุปสถานการณ์ณขณะนี้
ณวันที่ ห้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เริ่มดูกันที่สงขลาครับ
สภาพทั่วไปยังคงมีฝนตกบางพื้นที่น้ำท่วมถนนเก้าสายจำนวนยี่สิบสองจุด
ทุกพื้นที่ยังคงเฝ้าระวังระดับน้ำในพื้นที่เสี่ยง ส่วนบริเวณทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หก
สายราชกรูดวังตะกอจังหวัดระนองครับมีดินสไลด์ทับคันทางสามจุด
รถไม่สามารถสัญจรได้และก็ไม่มีทางเลี่ยงด้วยนะครับ ใกล้กันพบว่ามีคันทางสไลด์อีกหนึ่งจุดด้วยครับ
และบริเวณนี้มีน้ำเอ่อท่วมถนนและสะพานรถไม่สามารถผ่านได้ และไม่มีเส้นทางเลี่ยง
นอกจากนี้ยังมีเสาไฟฟ้าและต้นไม้ล้มขวางถนนบริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้า และกิโลเมตรที่ สามสิบ นะครับ
ขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับพบว่าน้ำเอ่อท่วมถนนทางหลวงหมายเลขสี่หนึ่ง
ทุ่งสงร่อนพิบูลช่วงกิโลเมตรที่ สามร้อยห้า เราไปดูกันต่อครับที่จังหวัดตรัง
ที่จังหวัดตรังเนี่ยน้ำเอ่อท่วมบริเวณตำบลบางดีอำเภอห้วยยอดบริเวณตลาดชุ่นบ้านสานะครับ
ระดับน้ำร้อยเซนติเมตรก็ประมาณสักหนึ่งเมตรครับรถไม่สามารถสัญจรได้
และขณะนี้เองบขสนะครับประกาศเดินรถเจ็ดเส้นทางตามปกติแล้ว
แต่จะขับอ้อมไปทางถนนหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ตรัง
ใช้เวลาการเดินทางเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ
ส่วนขบวนรถไฟสายใต้ทั้งหมดวิ่งได้แค่สถานีรถไฟชุมพรนะครับ